ดูต่อกันที่น้องส้มมารีนักร้องแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังหน่อยดีกว่านะคะ
เดินทางไปแจ้งความเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในกรณีที่
มีชื่อเธอเข้าไปเอี่ยวในเรื่องของเว็บพนันนั่นเองนะคะ
กรณีที่ว่าได้รับการว่าจ้างโฆษณากล่องสุ่มสินค้าของเว็บไซต์หนึ่งค่ะ
ซึ่งภายหลังมีคนหลงเชื่อโอนเงินไปซื้อแพ็คเกจ
แต่สุดท้ายเว็บไซต์กลับปิดหนีแล้วก็เห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเว็บพนันด้วยนะฮะ
ก็เลยทำให้มีผู้เสียหายทั่วประเทศร่วมกว่าสามร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ
มูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาท
โดยทนายเจมส์เนี่ยเผยว่าวันนี้ทุกคนตั้งใจมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บดังกล่าว
และเป็นเพียงแค่ผู้ถูกว่าจ้างเท่านั้นค่ะ
วันนี้น้องส้มกับน้องเค

เนื่องจากได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนไป

เรื่องที่เกิดขึ้นมาเนี่ย น้องเองก็เสียใจนะครับ

แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือน้องเขาไม่รู้จริง

ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราทำได้ก็คือหนึ่ง
แจ้งเตือนไปยังแฟนคลับสองเราแจ้งลบคลิป อ่าห้าม
เจนซี่หรือใครๆก็แล้วแต่เอาคลิปนี้ไปใช้ นำไปเผย